มาถึงในช่วงนี้นะคะเรามาติดตามประเด็นข่าวในต่างประเทศกันบ้าง นะคะครับ ดีครับ
โดยจะพาไปดูที่สหรัฐอเมริกาก่อน
มีคนวางแผนที่จะลักพาตัวสุนัขของประธานาธิบดีบารักโอบามา

ใช่ค่ะตำรวจสหรัฐนะคะก็ได้ควบคุมตัวชายวัย สี่สิบเก้า ปีค่ะ
ที่กำลังจะเข้าไปลักพาตัวสุนัขของประธานาธิบดีบารักโอบามา
ได้จับกลุ่มนายสกอตต์ดีสต็อกเกิร์ตค่ะวัย สี่สิบเก้า ปี
มีบ้านเกิดอยู่ที่รัฐนอร์ทดาโกตานะคะ
โดยตำรวจเนี่ยเผยว่าชายคนนี้ขับรถยนต์จากนอร์ทดาโกต้า
จะขโมยสุนัขตัวใดตัวหนึ่งในจำนวนสองตัวของครอบครัว
ประธานาธิบดีบารักโอบามาค่ะ ซึ่งตำรวจนั้นก็จับกุมนายสกอต
และอยู่ไม่ไกลจากทำเนียบขาวนอกจากนี้หลังจากที่เข้าไปนะคะ
เพื่อที่จะจับกลุ่มแล้วค่ะยังพบอาวุธด้วยคุณ
ใช่ทั้งอาวุธปืนนะคะปืนพกพาปืนไรเฟิลแล้วก็มีดสปาต้า
ในรถยนต์ของนายสต็อกเกิร์ตด้วย หลังจากถูกจับกุม
นายสต็อกเกิร์ตก็มีข้อกล่าวอ้างประหลาดๆค่ะ
และมาริลินมอนโรนักแสดงชื่อดังของฮอลลีวูดผู้ล่วงลับ
และเขาเนี่ยกำลังจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
ละเมิดกฎหมายเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืน
ของเขตปกครองพิเศษโคลัมเบีย
ซึ่งล่าสุดชายคนนี้ก็ได้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การควบคุม สังเกตการณ์ของเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะรอขึ้นศาลต่อไป
โดยนายสต็อกเกิร์ตนะคะก็ถูกห้ามเข้าใกล้ทำเนียบขาว
แล้วก็อาคารของรัฐสภาของสหรัฐอีกด้วย
ปัจจุบันนี้นะคะครอบครัวของโอบามานั้นมีสุนัขอยู่ สอง ตัว
ก็คือเจ้าโบที่ได้มาจากวุฒิสมาชิกเอ็ดเวิร์ดเคนเนดีนะคะ

แล้วก็เจ้าซันนี่ซึ่งได้มาในปี สองพันห้าร้อย
โดยครอบครัวโอบามานั้นเรียกซันนี่ว่าน้องสาวของโบ
ก็เป็นสุนัขสองตัวค่ะที่อยู่ในครอบครัวของประธานาธิบดี